ทีนี้มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะคะ
มีรถตู้โดยสารนะคะอยู่ดีก็มีผู้ชายคนหนึ่งถือมีดแบบยาวเลย
มาทุบตรงประตูดีนะประตูล็อกพยายามจะเปิดประตูเหมือนกัน
ผู้ชายคนนี้มาตามภรรยาเพราะภรรยาหนีออกจากบ้านไป
ภรรยาก็อยู่ในรถคันนี้จริงแต่ว่าบางจังหวะมันจะได้ยินเสียงผู้หญิงคนนึง
ที่นั่งอยู่ในรถตู้บอกให้ผู้หญิงที่เป็นภรรยาของผู้ชายคนนี้ลงไปสิลงไปสิ
จะให้ลงไปเดี๋ยวผู้ชายคนนี้คลุ้มคลั่งทำร้ายคนอื่น
ถ้าลงไปก็ไม่กล้าลงไหมล่ะเนี่ยเดี๋ยวไปดูคลิปแบบเต็มกันนิดนึงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เมียมันออกไปดิ เออเอาเมียมันออกไปไม่งั้นมันฟันรถน่ะ ไม่กล้าทำอะไรหนูหรอก มันจะเปิดออกปะ ไม่ออกออกล็อกถ้าเราทำเร็วๆอะหมดไว้อะ อุ้ยอุ้ม กลัวว่ะ
เนี่ยคือน่ากลัวก็คือเนี่ยถือมีดยาวมาแบบนี้ค่ะแล้วก็มาตรงประตูอะค่ะมาทุบประตูรถอะค่ะ
ก็คือมาตามหาภรรยาน่ากลัวสองก็คือได้ยินเสียงผู้หญิงในรถ
ก็เอาเมียมันออกไปสิอันนี้โหดนะ

เหมือนกับว่าคนอื่นจะได้หรือว่าตัวคนที่พูดคนเดียวจะได้ปลอดภัย
เขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวผู้ชายคนนี้มันคลุ้มคลั่งมาจะทำยังไง
แต่ตัวผู้หญิงที่เป็นเมียของผู้ชายคนนี้แล้วอยู่ในรถจริงเนี่ยนะคะ
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวไม่กล้าลงนะเขาก็โทรศัพท์แจ้งตำรวจนะ
ให้ตำรวจมาดีกว่าลงไปก็เขาไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนึกออกไหม

เนี่ยค่ะผ่านไปสักพักหนึ่งก็มีผู้หญิงมาคนนึง
แล้วก็มาห้ามผู้ชายคนนี้คาดว่าน่าจะเป็นญาติ
แล้วจังหวะนั้นตำรวจก็มาพอดี
ก็โชคดีไม่มีใครได้รับอันตรายจากเหตุการณ์นี้
เพราะผู้ชายคนนี้พอเห็นตำรวจปุ๊บก็ขับรถหนีไป
อ้าวเหรอ แล้วไม่ดำเนินคดีอะไรเลยเหรอ? หนีไป
เนี่ยคือตอนนี้ก็ยังตามอยู่นะคะ
ว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ไหนยังไงเมื่อไหร่
บทสรุปบทจบเนี่ยมันเป็นยังไง

เดี๋ยวเราจะตามให้ว่ายังไงต่อนะคะ
ผู้ชายคนนี้ก็ทำให้คนตกออกตกใจ
ถือมีดมาในที่สาธารณะมันผิดอยู่แล้ว
มันต้องมีอีกคำถามหนึ่งในใจท่านผู้ชมแน่นอนที่ดูคลิปอยู่เนี่ย

ปล่อยให้เขามาทุบเขามาฟันเข้ามาอะไรอย่างนี้
คนก็ไปโพสต์เรื่องนี้กันเยอะนะว่าทำไมรถตู้ไม่ขับออกไป
แต่มันมีรถเก๋งของผู้ชายคนนี้จอดขวางอยู่ค่ะ

เห็นแล้วอุกอาจนะ โดยเฉพาะน้ำใจของคนไทยนี่มันก็ทำให้พอมองเห็นได้นะ
กับการผลักใสไล่ส่งเขาว่าเอาเถอะเธอก็ลงไปสิ
เดี๋ยวฉันจะได้ไปต่อ ฉันจะได้ ปลอดภัยนะก็เขามาตามหาเธอไงเธอก็ลงไปสิใครจะกล้า

โอ้โหเนี่ยดูสิมีน้ำใจมีน้ำใจ